คุณผู้ชมครับช่วงนี้มีหนึ่งคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อย
ผู้หญิงคนนึงเอารถไปจอดในที่ห้ามจอดแน่นอน

เดี๋ยวพี่โก๊

เอ้าเอ้าต่อยเอ้า

ก็คุณไปจอดในที่ห้ามจอดอะนะ

โพสต์ภาพเป็นคลิปนี้พร้อมข้อความแฮชแท็กสอนอลุมพินีห้าวจัดใช้ขวดน้ำทำร้ายเจ้าหน้าที่นะ
เหตุจอดในที่ห้ามจอดนะฮะงานนี้จุดจุดว่าไหว้สวยรวยกระเช้าแน่นอน
สุดท้ายเดี๋ยวก็จะเอาออกมาขอโทษอีกนะฮะ มีสองการ์ดการ์ดกระเช้ากับการ์ดป่วย นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนแห่งหนึ่งครับนะมีผู้หญิงคนนี้เขาไปจอดรถก็เห็นอยู่มันขาวแดง
ก็ห้ามจอดตำรวจก็ไปพูดคุยห้ามจอดนะคุณจอดไม่ได้นะอย่างนั้นอย่างนี้เชิญตัวไปสอนอน
ไม่ยอมให้เขียนใบสั่งอะไรก็ว่ากันไปทีนี้ก็จอดแบบนี้ไม่ได้ผู้หญิงคนนี้ไม่พอใจเอะอะ
โวยวายตะโกนด่าใส่ตำรวจลั่นถนนแล้วก็เอาขวดน้ำไปตีใส่ตำรวจด้วยนะฮะ
นับครั้งไม่ถ้วนฮะแล้วก็มีการยื้อแย่งกันตามที่เห็นในคลิปเลย
แล้วก็มีตำรวจอีกนายหนึ่งไปช่วยไปช่วยห้ามแล้วก็ดึงมือผู้หญิงคนนี้เอาไว้